กำหนดการรับยาของหมอแสงนะคะก็คือในช่วงสิ้นเดือนนี้พอดีเลย
เสาร์อาทิตย์พอดีก็คือ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายนนะคะ
ในทุกเดือนจะมีคนไปรอเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง
แต่ทีนี้มีข่าวเศร้าเกิดขึ้นนะคะเพราะว่ามีแม่ลูกคู่หนึ่งเดินทางมารอรับยา
เพราะคุณแม่เป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายมาจากที่จังหวัดระยองนะคะ
มารอรับยามารอก่อนสองวัน
ใช่ครับเพราะว่าหลายคนต้องมารอคิวมานอนรอข้ามคืนแบบนี้แหละฮะ
แต่ทีนี้คุณแม่ในช่วงของการนอนรอเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะครับ
นายสิทธาลักษณ์กล่ำทองสุกลูกชายของนางจัญญากล่ำทองสุกอายุหกสิบปี
ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าค่ะยืนอยู่ข้างรถกระบะที่ต่อเติมเป็นรถขายขนมเร่
หลังจากที่นางจัญญาผู้เป็นแม่นอนเสียชีวิตอยู่ในหลังรถ
ลูกชายผู้ตายให้การบอกอยู่กับแม่แค่สองคน
ขับรถตระเวนไปขายขนมถังแตกและขนมเบื้องตามตลาดนัดต่างๆในระยอง
โดยพาแม่นอนท้ายรถกระบะด้วยทุกครั้งเพราะแม่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม
ต่อมามะเร็งลุกลามไปที่ตับและปอดกระจายไปทั่วร่างกายนะคะอยู่ในระยะที่สี่แล้ว
จึงพาแม่มารับยาที่หมอแสง หวังว่าจะเกิดปาฏิหาริย์และถือว่าเป็นที่พึ่งสุดท้าย
โดยเดินทางล่วงหน้ามาสองวันนะคะวันแรกเข้าแจ้งความก่อนที่สภ.ปราจีนบุรี
เป็นการแจ้งว่าคุณแม่ป่วยจริงนะคะเพราะว่าเป็นขั้นตอนของหมอแสงที่กำหนดไว้แบบนี้
วันนี้เป็นวันที่สองยังไม่ได้รับยา เพราะคนป่วยรอเข้าคิวเป็นจำนวนมาก
จนกระทั่งช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะแม่ปวดท้องร้องครวนครางค่ะ
จากนั้นไม่นานแม่สิ้นใจหลังรถกระบะนะคะ ด้านนายแสงชัยแห่เลิศตระกูลหรือว่าหมอแสงพอทราบข่าว
ได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวนี้นะคะพร้อมทั้งออกค่าใช้จ่ายให้กับหน่วยกู้ภัย
เพื่อนำศพกลับภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดระยองไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ ครับ